เอามีเหตุระทึกนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ที่จอดอยู่บนอาคารจอดรถนะครับ
นี่เป็นห้างแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพย่านรัชดานะฮะ
ตอนที่เห็นภาพที่เขาแชร์กันทางสื่อต่าง
โดยเฉพาะในเพจเฟซบุ๊กของจอสร้อยเนี่ยโอ้โหเห็นแล้วตกใจ

แต่นี่เป็นกล้องหน้ารถนะให้ท่านดูก่อน
กล้องหน้ารถคันนี้เนี่ยนะ จะได้เห็นว่ามันมีลักษณะเหมือนตุ้ม

ทำภาพช้าไปให้ดูอืม
เนี่ยครับแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วเห็นภาพนี้ในโลกโซเชียลน่าตกใจนะ
ใช่ก็เป็นภาพท้ายรถยนต์สีดำที่มันโผล่ออกมานอกตัวอาคารจอดรถ
จะว่าไปนะ คือพอพอดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเจ็บใครเสียชีวิตอะไรเกิดขึ้นนะนะ แต่ถ้าจะคิด
เอาแบบเล่นๆเลยนะ นี่เอานิ้วมาสะกิดนี่ เผลอๆตกลงไปทั้งคันนะมันโอ้โหลงมาแบบนี้แล้วนะครับ เหตุการณ์นี้
ถูกเผยแพร่โดย เฟซบุ๊ก ของจสร้อยนะฮะเป็นสถานีวิทยุข่าวสารด้านการจราจรนะครับ จากทวิตเตอร์ต่างๆด้วยรถยนต์คันนี้ก็พุ่งถอยหลัง
อาคารจอดรถยนต์นะฮะแล้วก็จะหลุดออกมาแล้วแต่ว่าไม่หลุดนะครับยังค้างอยู่เจ้าหน้าที่ก็เลยมาช่วยกันเอารถคันสีบรอนที่พุ่งชนคันสีดำเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็ช่วยกันยกรถ
คันสีดำที่โผล่ไปครึ่งคันเนี่ยเข้ามาในตัวอาคาร
ก็ทำกันด้วยความรวดเร็วเพราะเกรงว่าจะตกลงไปทั้งคัน
ล่าสุดณขณะนี้ก็ ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถนำรถกลับเข้ามาในตัวอาคารได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายกัน
เห็นภาพแล้วน่ากลัวนะคะ